เอาไปดูวัดนี้ที่ฉะเชิงเซาหน่อยครับพระลูกวัดรูปนึงเนี่ยท่านบอกท่านฝันเห็นจระเข้
จราเข้เยอะเลยว่ายน้ำไปมาอยู่ใต้หอฉันที่เป็นหอฉันร้าง
ฝันแบบนี้สามคืนติดต่อกัน สุดท้ายไปดูเจอจริงๆฮะ ค่ะ อ้าว
มีจราเข้อยู่ที่วัดจริงจริงนี่ฮะกลางดึกนี้ไปจับได้นะครับ
ผู้ชมครับ วัดสมขาวเจริญราชที่ตะบนสองคลอง
อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ พระลูกวัดนี่โอ้โห
นี่เห็นไหมนี่ตัวแรกนะฮะ จับได้หลายตัวนะครับ
แต่ตัวมันก็เนี่ยยังเป็นลูกอยู่ อื้อหือ ตัวนี้ตายแล้ว โอ้ ค่ะ
นิ่งเลย โอ้โห ถ้าเกิดไม่เจอก่อนโตขึ้นมานี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
พระที่ท่านฝันนะฮะคือพระธนโรธนะครับ
ท่านเป็นพระลูกวัดนะครับอ่าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
คุณปียชาติคงถิ่น เลยไปที่วัดหน่อย
ก็ไปสอบถามหลวงพี่ท่านนะว่าเออเป็นยังไงบ้าง
พระธนโรธท่านบอกว่าท่านเนี่ยเพิ่งบวชได้หนึ่งเดือน
แล้วฝันประหลาดเจอจราเข้มาว่ายน้ำอยู่ใต้หอฉันร้างที่วัดเนี่ย
สามคืนติดต่อกันด้วยความสงสัยส่วนตัว
เพราะฝันติดต่อกันหลายคืนเหลือเกินก็เลยเดินไปที่จุดที่ฝันถึง
ไปเจอลูกจราเข้จริงอยู่ที่ป่าโกงกลาง

คือมีการฝันก่อนที่จะใช่ครับฝันยังไงบ้างครับ
ฝันสามวันครับสามวันติดต่อกันว่าใต้เนี่ยมีจราเข้ไหว้เต็มเลยครับ
แล้วก็เมื่อวันเมื่อวานนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดโมง
ผมเดินมาคุยกับคนพิการที่อยู่ทางหลังเมรุครับ
ผมเดินมาผมจะกลับกุฏิทางนี้แล้วมองไปเนี่ย
เห็นลูกเขาเนี่ยว่ายน้ำมาตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นลูกตัวเงินตัวทอง
เพราะว่ามันเป็นถิ่นที่เขาเขาอยู่อยู่แล้วแต่พอเขาขึ้นมาเนี่ย
ผมเห็นไอ้ตรงโคนหางเขาเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนที่เราดูตามสารคดี
ผมก็เลยเอาไม้กดหัวเขาไว้แล้วผมก็เลยจับครับ
ตัวตัวแรกแล้วตัวที่สองก็เอาตัวแรกก็กลับไปใส่ที่รัง
ตัวเราก็เราก็กลับมาเราขึ้นไปเราได้ยินเสียงจราเข้เขาร้อง
เสียงประมาณว่าแอ๊บแอ๊บแล้วก็ขึ้นมาดูแล้วก็ชะโงกหน้าไป
แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ได้จับไปไว้ที่เดิม
แล้วก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งครับได้มาดูตรงตรงแอ่งน้ำนี้มากับพระอีกคนนึง
ก็เจอตายแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้กู้ภัยเขามา
ไปเจอลูกจราเข้เนี่ยว่าเออมันหลงเหลืออะไรยังไงหรือเปล่า
แอบคุณเขียนมาสอน อีกตัวนึงมันตาย
วันนี้กลางวันต้องมาหาเพิ่มไม่เจอนะฮะไม่เจอแต่

หรือจะตัวเงินตัวทองหรือสัตว์ประเภทอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าย้อนไปสักปี๕๔

ที่วัดเคยเลี้ยงจราเข้เอาไว้สามตัว

ถ้าเกิดเจ้าสามตัวนั้นยังอยู่ในวันนี้

ที่เจอเนี่ยในครั้งนี้เนี่ย
คือมันตัวเล็กอะยังเป็นลูกอยู่อะ ว่าไปยังไงมาไงมีต้นเหตุมาจากไหน
ยินนะคิดว่ามันมาเอง มาเองไหม
ที่ว่ามันจะมาเองได้เพราะมันก็ไม่ได้อยู่ติดคลองติดไหล
และรอบรอบวัดนี่ก็ที่รู้มาก็คือว่ามันมีบ้าน

มีนะที่ได้ยินยังไม่มีและอยู่เนี่ยยังไม่เคยได้ยินนะ

แล้วตัวเล็กที่เราเห็นคิดว่ามันมายังไง
คนเอามาปล่อยไหมหรือว่ามันน่าจะออกลูกออกหลานอยู่ที่นี่
ไม่รู้แต่เมื่อกี้คุยกับพระเนี่ยออกมาจากวัด
พระใช้คำว่าโยมเขาน่าจะเอามาปล่อยกันนะ
แล้วก็ถามพระไปว่าเหตุผลอะไรเขาจะมาปล่อยท่าน
แล้วพระบอกอ้าวแบบบางคนแบบสะดอกเคาะอะไรอย่างเงี้ย
พระพูดไปอย่างนี้นะแต่พระพูดก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรนะ
คือสันนิษฐานเอาเอง ว่าคนน่าจะมาปล่อย
บอกถ้าปล่อยอย่างนี้มันไม่ใช่นะท่านเนอะ
แทนที่จะไปลงทะลงทะเลตามยฐากรรมกันไป

ถ้าปล่อยจราเข้สะดอกเคราะห์นี่ยุ่งเลยนะ

ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยหลวงพี่ธนโรธ
ส่งไลน์มาบอกคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา

ปียชาติบอกว่าหลวงพี่บอกว่านี่วันนี้อัตมาถูกลอตเตอรี่นะ
เลขท้ายสามตัวหนึ่งศูนย์หกกับเลขท้ายสองตัวเก้าสองอย่างละหนึ่งใบ

มันจะเกิดจากการเจอจราเข้ฝันเห็นจราเข้หรือเปล่า

สงสัยจะเป็นอย่างนั้นหลวงพี่ท่านถูกแน่

ส่งมาแต่ข่าวเรื่องจับจราเข้ไม่ส่งเลขมาเลยก่อนหน้านี้
ชาติไม่ยอมซื้อตามหลวงพี่ไง

บอกว่าจราเข้ที่พบที่วัดสมขาวเจริญราชเนี่ย

แต่ลูกจราเข้ที่เจอมันเป็นจราเข้น้ำเข็มนะฮะ

หรือว่าแอบเลี้ยงเอาไว้แล้วจะเอามาปล่อยเนี่ยอย่าเลย
เดี๋ยวเกิดมันโตขึ้นมาแล้วไม่เห็นกันก่อนเนี่ย

ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกเจ้าหน้าที่เขาดีกว่า

นั่นน่ะสิคะตอนแรกก็สงสัยถ้ามีตัวลูกจะมีตัวแม่ไหม
แต่พอมันอยู่ผิดที่แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
อย่างที่พระท่านตั้งข้อสังเกต ว่ามีคนไปปล่อยสะดอกเคราะห์อะไรแบบนี้หรือ เปล่าเนาะ ครับ ใช่